คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่เหตุนี้นะครับ
ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นพาดหัวแล้วฮะ
ชายหายจากบ้านไปเก้าวันสุดท้ายพบกลายเป็นศพ
และที่สำคัญถูกฟันหัวด้วย
น่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมอำพรางโยนทิ้งน้ำเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจสพเขาคิชกูฏของจันทบุรี

เพราะว่ามีชาวบ้านพบว่าแจ้งนะครับว่าพบศพลอยน้ำอยู่ในคลองน้ำขุ่น
ใกล้กับสวนผลไม้ของชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองตำบลคลองภู
ที่อำเภอเขาคิชกูธจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะครับร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย
ลอยติดอยู่ใต้กอไผ่สภาพไม่สวมเสื้อ
ชนะสูตรเบื้องต้นเพราะว่ามีบาดแผลคล้ายถูกของมีคมฟันที่เข้าฟันเข้าที่ใบหน้านะครับ
หน้าผากถูกฟันลึกถึงกระโหลกเลยคุณหลายแผลด้วยนะฮะ
แล้วก็บริเวณที่ท้ายทอยอีกหนึ่งแผลสภาพศพนั้นขึ้นอืดแล้วนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดวันครับ
ทีนี้ลูกสาวของผู้ตายได้เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
แล้วก็ยืนยันว่าผู้เสียชีวิตก็คือผู้เป็นพ่อของเธอ
คือนายนิรุธเลิศธัญญาอายุสี่สิบห้าปี
ซึ่งหายตัวไปตั้งแต่วันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
กระทั่งวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
ได้มีการไปพบเสื้อรองเท้าและรถจักรยานยนต์ของพ่อ
จอดไว้ในสวนทุเรียนแห่งหนึ่ง
ห่างจากจุดพบศพตรงนี้ประมาณสองกิโลเมตร
ซึ่งลูกสาวยังคงสงสัยอยู่
เพราะว่าจุดที่ไปพบพวกสิ่งของต่างของพ่อ

เป็นจุดที่พ่อไม่เคยมา
ส่วนประเด็นการเสียชีวิตนะครับลูกสาวบอกคาดว่าพ่อน่าจะถูกทำร้ายแต่ก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนอกจากพ่อ
เนื่องจากพ่อไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครนะครับ
ด้านพี่ชายของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูล
ว่าน้องชายมีนิสัยชอบดื่มเหล้า
ก่อนหายตัวไปน้องชายบอกว่าจะไปหาเพื่อนสนิท
จากนั้นก็ขาดการติดต่อไปเลย
และตั้งแต่น้องชายหายตัวไปจนกระทั่งกลายเป็นศพ
ก็ยังติดต่อเพื่อนสนิทคนนั้นไม่ได้เหมือนกันนะครับ

ก็คือนางบานเย็นเล่าให้ฟังบอกว่าลูกชาย
บอกว่าจะออกไปทำธุระเรื่องรถ
จากนั้นก็ขาดการติดต่อกระทั่งมาพบกลายเป็นศพนะครับ
แล้วก็แม่บอกว่าผู้ตายลูกชายมีประวัติ
ถูกจับดำเนินคดีมาหลายครั้งเหมือนกันล่าสุดเนี่ยก็เป็นเรื่อง
ของการทะเลาะวิวาทภายในครอบครัวแล้วก็ถูกจับคดีอาวุธปืนครับ ส่วนแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะครับเบื้องต้นตำรวจคาดว่าผู้ตาย
ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตมาจากที่อื่น
ก่อนจะนำศพมาโยนทิ้งน้ำเพื่ออำพรางคดี
ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตนั้นตำรวจก็อยู่ระหว่างทำเรื่อง
ส่งตัวไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชที่กรุงเทพมหานครนะครับ